สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ มาสนุกสนานอมยิ้มกับเรากันต่อนะจ๊ะในช่วงนี้โอ้ โหเรื่องราวข่าวสารมีเยอะแยะมากมายเลยน้องใบตอง ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเคยนำเสนอกันไปแล้วนะ เรื่องของยำเจ๊แดงขาโหด คือแบบโหดมากเวลาเขาทำยำเขาจะต้องมีลีลาการ อะ
ของเจ๊แดงนี่ก็เด็ดดวงประทับใจลูกค้ากันมากมายเลยนะคะ
คือเจ๊แดงไม่ได้ขายที่ไหนเป็นประจำ
แต่ว่าจะเป็นร้านที่ไปขายตามงานออกร้านต่างนะ
แล้วก็ที่โด่งดังขึ้นมาเพราะว่ารสชาติความแซ่บของยำเนี่ยนำมาก่อนเลย
แล้วก็ตามมาด้วยลีลาแซ่บไม่แพ้รสชาติของยำเลยนะคะ
เมนูเด็ดที่ขึ้นชื่อลือชาว่าเจอเจ๊แล้วต้องไปชิมกันก็คือ
ยำมะม่วงใส่ทั้งปูม้าโอ้โหใส่ทั้งอะไรไม่รู้ใส่ใจด้วยที่สำคัญ
แล้วก็ใส่เสียงดังลงไปนะคะ
ราคาชุดละสี่สิบบาทถึงแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
โอ้โหคือล่าสุดเนี่ยในโซเชียลมีเดียเขาก็มีการ แชร์กันมากมาย
ว่าตอนนี้นะคะยำมะม่วงซาดิสของเจ๊แดงเนี่ยอวสารกระมังใบนี้แล้วจ้า
แต่ว่าเจ๊แดงก็ทำการถอยกระมังใหม่มาแล้ว

ถูกต้องแล้วก็น่าจะใช้ได้ต่ออีกไม่นาน
ยายแดงเขาบอกว่าจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาเนี่ยนะ
ใครจะกินอะไรยำยำมะม่วง

เดี๋ยวเจ๊แดงไม่ได้มีปัญหาครอบครัวนะ

เป็นลีลาการขายของเจ๊แดงนะ
อัปเดตกันว่าตอนนี้กระมังที่ใช้ยำเนี่ยบุบสลาย
แล้วก็ซื้อใหม่แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงเจ๊แดงก็โอเค
เจ๊แดงยังขายอยู่นะใครเจอเจ๊แดงก็แวะไปกิน
เรื่องของแม่ค้าเราอ่านกันมาเยอะติดตามกันมาหลายต่อหลายแม่ค้าเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมก็มีมาให้คุณดูเหมือนกันมีได้ดูแน่แต่ก่อนอื่นอยากจะพาไปเที่ยวก่อน
วันนี้ผมรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าถ้าในช่วงสงกรานคุณผู้ชมมีโอกาสไม่ไปไม่ได้
มีที่ไหนไปติดตามเลยครับ
หยุดยาวได้พักผ่อนหย่อนใจตลอดข่าวเลยจะขอแนะนำที่เที่ยวน่าสนใจให้กับเหล่าคนรักสัตว์ได้ไปหย่อนอารมณ์กันทั้งครอบครัว
มีบรรยากาศไม่เหมือนร้านกาแฟทั่วไปเพราะมีสัตว์มากมายให้เดินชมด้วย
เนื่องจากสวนหลังร้านถูกออกแบบดัดแปลงเหมือนสวนสัตว์ขนาดเล็ก
มีสัตว์นานาชนิดให้ชมอย่างเช่นนกแก้วกระต่ายเม่นแคระ
แร็คคูณกิ้งกาอีกวาน่างูและอีกมากมายหลายชนิด
เรียกได้ว่าได้ชิมกาแฟและได้แลสิงสารสัตว์ไปด้วยในตัว
อยากไปร้านเก๋แบบนี้ไปกันได้ที่ร้านมินิมอนคาเฟ่จังหวัดพิศนุโลกจ้า
ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพสายขอนแก่นนครราชศรีมาจังหวัดขอนแก่น
ที่เจ้าของร้านเขาลงทุนเนรมิตที่ดินสองไร่เป็นสวนสัตว์สิบสองโซน
ใครยังไม่รู้จะไปไหนนี่ก็เป็นอีกสถานที่ที่ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
จากสถานที่เที่ยวเพื่อคนรักสัตว์มาดูสถานที่เที่ยวที่ไม่คิดว่าจะเป็นที่เที่ยวได้แต่ก็เป็นไปแล้ว
สำหรับที่ว่าการอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิษฐ์เพราะเขามีไอเดียแสนเก๋นำภาพสามมิติมาวาดลงผนังของอาคาร
เพื่อสร้างบรรยากาศลดความเคร่งเครียดของสถานที่ราชการให้ประชาชนที่มาใช้บริการรู้สึกมีความสุขนั่นเอง
อ้าวอ้าวอ้าวที่เห็นแอคติ้งกับภาพอย่างสุดๆกว่าใครไม่ใช่ชาวบ้านที่ไหนนะครับแต่เป็นท่านนายอำเภอนั่นเอง
แวะไปอุตรดิษฐ์แล้วอยากจะแชะภาพสามิติแบบฟรีไปได้เลยนะจ๊ะที่อำเภอทองแสนขันยินดีต้อนรับจ้า
ปิดท้ายกันด้วยสถานที่ถ้าให้ไปเที่ยวจริงแล้วก็คงไม่ไปล่ะครับ
แต่นี่เป็นสถานที่จำลองเลยไปได้ ที่นั่นคือนรก อุ้ยดูจากภาพสิครับคน
แต่เพื่อให้คนกลัวบาปกรรมไม่อยากทำชั่ว
ดังนั้นที่วัดสันตินิคมหรือว่าบ้านป่าศักดิ์จังหวัดลำปาง
เลยจัดเต็มก่อสร้างเมืองนรกแถมยังจำลองพญายมราชและบริวาร
รวมถึงรูปปั้นของคนตกนรกประกอบแสงสีเสียงและเครื่องพ่นควัน
สมจริงซะยิ่งกว่าโชว์มืออาชีพ
ใครอยากไปนรกเอ้ยไปเที่ยววัดคูเมืองนรกจำลองก็ตามไปกันได้นะครับ
ที่วัดสันตินิคมบ้านป่าศักดิ์จังหวัดลำปาง
อันสุดท้ายเนี่ยไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ลำปาง

แต่ว่ามีอีกหนึ่งสถานที่ที่ที่ฉันอยากแนะนำให้ไปอยู่กรุงเทพนี่เอง
ตรงหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร
เหล่านี้สิทธินักศึกษาเขาไปวาดภาพสามมิติ
เกี่ยวกับละครบุเภสันนิวาสมีแบบ
พี่ผินพี่แย้มสาดน้ำอะไรอย่างนี้ด้วย
ถ้าใครอยู่กรุงเทพไปถ่ายได้นะเจ้าค่ะ
เอาล่ะอัปเดตกันหน่อยเห็นมีคุณผู้ชมส่งกันมา

จ๊แดงยำมะม่วงซาดิตเมื่อกี้ใช่ไหม
ส่งข้อความมาบอกดิฉันว่าตอนนี้นะคะ
กระมังเจ๊แดงนั้นสภาพเป็นเยี่ยงนี้ค่ะคุณพี่

ตายแล้วแต่ว่าเจ๊แดงเขาก็เตรียมหาอันใหม่มาแล้วนะ

แล้วก็ได้อันใหม่เนี่ยเสริมใยเหล็ก
รับรองว่าไม่แตกแบบนี้แน่
ไม่แตกแบบนี้แต่บุบยิ่งกว่านี้
ต้องแข็งแกร่งพอที่จะรองรับมือเจ๊แดง
ลดพลังการเคาะลงนิดนึงก็ได้นะ

ตกออกตกใจหมดเลยคนอยู่แถวนั้นน่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับได้ดูลีลาของเจ๊แดงไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูลีลาของแม่ค้าอีกท่านหนึ่ง

อยู่ที่ตรังแล้วก็ขายโรตีลีลากัน
กำลังภายในอยู่เหรอ?

สุดยอดขนาดไหนไปติดตามครับ
นแล้วนั้น ควันของเรียม โอ้โห
ขอลาออกจากการเป็นโรตีเลย

ชื่อจริงก็คือนางปริญญาผลบุญครับ
ลีลาการตบโรตี

แต่เขาบอกว่าโอ้โหได้รับความสนใจ

เพราะว่าขายได้ถึงสี่ร้อยแผ่นเลยทีเดียว
วันหนึ่งอะ ใช่แล้วใช้เวลาเพียง วันหนึ่งเนี่ยนะ

ไม่นานนะครับโอ้โหโรตี
ชื่อว่าโรตีตบครูเน่ง

รสชาติของโรตีอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
หวานกรอบเอาใจลูกค้าแบบสุด
ที่ผมชอบและคุณลูกค้า
คนอื่นน่าจะชอบก็คือไม่หวงนม

บางคนบอกว่าอยากได้แบบนมอย่างเดียวไม่เอาน้ำตาลค่ะ
นมเยอะแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย
แบบไม่หวงเลยทีเดียวหวานเจี๊ยบ
แล้วก็กรอบสุดเลยนะครับ
ลูกค้าเขาก็ล่ำลือถึงความอร่อยแล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับเนี่ย
ครูเน่งเขาบอกว่าได้มาจากคุณปู่
หลังจากนั้นก็ฝึกฝนการฟัดโรตีมาตั้งแต่สิบขวบนะ
ฟัดมาเรื่อยเลยฟัดตั้งแต่ตอนเด็กแล้วอะ
โอ้โหถึงว่าแรงเยอะขนาดนี้
นี่แหละครับน่าจะได้แรงบันดาลใจจากหนังของเฉินหลงนะ

อันนี้ไม่วิ่งค่ะยืนสู้ฟัด
เขาบอกว่าทำแบบนี้มานานแล้ว
และที่สำคัญนะครับลูกค้าติดอกติดใจเป็นอย่างมาก
ผมเลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปลองชม
แล้วก็ไปชิมกันดูนะครับกับลีลาการตบโรตีแบบนี้
ไปเลยครับที่ตลาดสดย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ

ไปจนถึงยี่สิบนาฬิกาก็สองทุ่มของทุกวัน
ใครอยู่ตรังนะดูรายการเราจบแล้ว
ปุ๊บขับรถออกไปกินกันได้เลยนะคะ

เขาบอกว่าการตบโรตีเนี่ยมันจะทำให้โรตีกรอบนอกนุ่มนะ
มันมีเทคนิคมีเคล็ดลับนะ

เสียวหน้ามากเลยค่ะคุณ

วันอาทิตย์วันหยุดยาวด้วยนะ

แล้วก็สถานที่ที่มีอาหารอร้อย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของตลอดกินคุณผู้ชมชอบมาก

จังหวัดที่ผมจะพาไปนี่คือจังหวัดนครปฐม

ใช่แล้วครับจะพาไปทานร้านเด็ดที่นี่

เพราะว่าไก่ย่างที่นี่เขาสูตรเด็ดเคล็ดลับจริง

ในช่วงของตลอดกิน
หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ตลอดกิน
วันนี้ผมอยู่ที่ถนนอักษะนะครับ
ถนนแห่งนี้เขาว่ากันว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย

โอ้โหมีเสาไฟรูปผงเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียว

มีมากถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าต้นเลยทีเดียวนะครับ
แล้วที่มาที่นี่ไม่ได้มาหาอะไรกินแถวนี้นะ
แต่ว่าถนนเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ผมขับผ่านไปยังจังหวัดนครปฐมนะครับ

เดี๋ยวจะย่างไปทานกันนะครับ
ย่างที่เขาขึ้นชื่อที่จังหวัดนครปฐม
จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ร้านอาหารลมโชยจังหวัดนครปฐม

ตลอดกินในวันนี้แล้วนะครับ
ของกินนี่วางเรียงรายมากมายหลายเมนู
ไม่รอช้าเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่านะครับ

เจ้าของร้านนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับเรา

ร้านลมโชยของเราเนี่ยเปิดมานานยังครับ
เปิดมานานถึง ห้าสิบห้า ปีแล้วครับ ห้าสิบห้า
ปีโอ้คุณพีชนี่อยู่ถึงห้าสิบห้าแล้วครับ ไม่ครับ
เป็น generation สามแล้วครับ รุ่นที่ สาม อ๋อใช่

เริ่มแรกนี่เราเปิดแบบไม่มีชื่อร้านครับ
อยู่ในพระราชวังสนามจันทร์ครับครับ

ร้านของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารอีสาน

เราใช้ของที่สดแล้วก็ใช้สูตร
ที่ตั้งแต่เปิดร้านมาเลยครับ

อันนี้จะหมักโดยใช้สมุนไพร
ยกตัวอย่างเช่นขมิ้นแล้วก็ตะไคร้ครับผม

อยากจะให้ชิมเมนูไหนก่อนดีครับเนี่ย

ให้ชิมไส้กรอกอีสานก่อนเลยครับ
ไส้กรอกอีสานนะมาร้านนี้
ร้านลมโชยไม่สั่งไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะชิมขึ้นมานะครับ
เอาล่ะเลือกมาสักหนึ่งชิ้นแบบพอดีพอดีคำ

คือมันนิ่มแล้วก็กรอบนอกนุ่มใน

มีสมุนไพรอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม มันแบบหอมๆอ่าครับ

อืมใช่มันของมันละมุนละมุนแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับ ทานคู่กับนี่เลย

นี่นะครับเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านคนอื่นจะชอบส่วนไหนผมไม่รู้นะ

โอ้โหคุณผู้ชมครับน่องชิ้นใหญ่
ก่อนทานเห็นบอกว่าของเราน่ะหมักมาอย่างดี
กลิ่นหอมหอมขมิ้นอะใช่ไหมครับใช่
นิ่มนิ่มมากแล้วก็หนังเนี่ยมีความกรอบ

ตักมาเนี่ยเนื้อไก่นิ่มหวานแล้วก็อร่อยมากเลย

ส้มตำทอดนะครับที่ทางร้านเขาแนะนำ
เดี๋ยวผมจะตัดมาเป็นชิ้นพอดีคำ

และอีกเมนูหนึ่งที่เราจะชิมกันนะครับ
มาที่ร้านนี้เนี่ยมายากไหมครับเนี่ย ยังไงเอ่ย มาไม่ยากครับผม
แล้วก็ตัดเข้าตรงแยกมาลัยแมนนะครับผมเข้าซอยสาครธนากรครับ
แต่ถ้าเสิร์ชไม่เจอไม่รู้จะทำยังไง
โทรมาสิครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สาม สี่ ครับ สอง สี่ หนึ่ง ครับ เก้า

ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สัปดาห์หน้านะครับในช่วงของตลอดกิน
จะพาคุณผู้ชมไปร้านไหนนั้นติดตามกันใน
ได้เดี๋ยวผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
แล้วไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ

โอ้โหกลายเป็นปากคว่ำรูปตัวยูขนาดนั้น
คว่ำสิคุณผู้ชมก็ชอบกันส่งมาไก่ย่างหน้ากงน่ากินอย่างนั้นอย่างนี้
ดิฉันไม่ชอบเลยคุณผู้ชมช่วงนี้
คือถ้าที่ฉันได้ไปด้วยเนี่ยจะชอบ
วันหลังขอเกาะยางล้อไปด้วยได้ไหมคุณ
ไม่มีปัญหาแต่ต้องเกาะไปจริงนะจะพาไป
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ติดตามกันได้กับตลอดกินช่วง
ตลอดกินนี่รับรองว่าคุณผู้ชมถูกใจอย่างแน่นอน ช่วงนี้พักความหิวสักครู่หนึ่งนะ ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูประเพณีต่างๆนะ ใช่แล้วค่ะ เอาน้ำรูปทอง
พื้นที่ต่างจังหวัดในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับว่า
เราเคยนำเสนอไปแล้วมีความแปลกแบบไหนกันบ้าง
ถูกต้องค่ะยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะพาไปกินเมนูเด็ด

รับรองเลยว่าถ้าทานแล้วเนี่ย

ทั้งหมดนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามกันสักครู่นะคะ